ขยี้ตาตลอดเลยมันมันเป็นปัญหาอะไรลูกตาเรา
หนูสายตาสั้นกับสายตาเอียงค่ะ

มันต้องใช้เงินตัดแว่นนะคะไม่เคยคิดจะตัดเลยค่ะ
บอกตรงว่าหนูคิดอย่างเดียวก็คืออยากหาเงินมาให้ที่บ้านค่ะ

อัดค่ะแม่เครียดมากเลยค่ะเวลาเขาเดินมาทวงค่ะ
บางทีก็มาตะโกนหน้าบ้านเลยค่ะ
มีไหมวันนี้นานแล้วนะ
บางทีคนเยอะเลย แม่ก็ ร้องไห้
นานเท่าไรที่ฉันต้องคอยทำดีกับความเฉยชา
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับเวลาดีแน่นอนครับ
เป็นเวลาของคุณผู้ชมที่จะมาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตจากทั่วประเทศ

การร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
กฎิกาง่ายครับไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเก่ง
ร้องให้ครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
อยู่กันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ตรงนี้เรามีเงินให้ผู้เข้าแข่งขัน
แต่ว่ากำลังใจเนี่ยเราก็มีให้อยู่แล้วถ้าได้จากคุณผู้ชมทางบ้านด้วย

เหมือนครอบครัวนี้ค่ะตอนนี้เขามีสตางค์บ้างแล้ว
แล้ววันนี้ เป้าหมายที่เขาฝันไว้ในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมติดตามให้กำลังใจครอบครัวนี้มาโดยตลอด

เธอคนนี้ก็ยังอยากได้กำลังใจอย่างเปี่ยมล้นจากคุณผู้ชมอยู่เหมือนเดิม
ย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวไอรดา นามสกุลนินดำ
ชื่อเล่นชื่อไอค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่าค่ะอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคน
มีแม่ มีหนู มีพี่ชายสองคน แล้วก็หลานชายอีกหนึ่งคนค่ะ
แม่ชื่อสวัยค่ะอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
ตอนนี้โรคประจำตัวของแกก็คือมี นิ้วในถุงน้ำดีมีโรคหอบ
ความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดค่ะ
ที่น่าห่วงที่สุดก็คือนิ้วในถุงน้ำดีค่ะ
หมอเขาบอกว่ามันอักเสบต้องไปผ่าตัดค่ะ

ไอเป็นคนนิสัยดีจ้ะห่วงแม่ห่วงพี่น้องทุกคน
เขาไม่ยอมมีครอบครัวเขาอยากดูแลแม่ก่อนพี่น้องก่อนยังลำบากอยู่
ถ้ามีครอบครัวก็ทางบ้านก็ยังลำบากกันอีก
เพราะว่าพ่อก็ไม่มีแล้วไงพ่อก็เสียไปสิบสามปีแล้ว
คนที่สองคือพี่ชายคนโตของหนูค่ะชื่อน้อยค่ะ
อายุห้าสิบปีแล้วค่ะป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพอง
แล้วก็แกหูตึงหูไม่ได้ยินแล้วค่ะ
หูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ ปอดอุดตัน
ไอทุกวันทุกคืนต้องไปพ่นยาที่โรงพยาบาล
ตีสามตีสี่ก็ต้องไป รักน้องมากดูแลดีมาก
ให้บีบให้นวดอะไรก็ทำให้ได้
คนที่สามชื่อเล่นชื่อโก้ค่ะ

ค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ

เพราะเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุ
ล้มลงบนฟุตบาทค่ะบนถนนนะคะ

ช่วยเหลือครอบครัวเป็นเสาหลัก

หมอบอกว่าให้เอาออกตั้งแต่ห้าปีที่แล้วครับ

แต่เนื่องจากไม่มีกำลังเงิน

พี่หนูใส่เหล็กมาสิบปีแล้วค่ะ
จริงมันกำหนดเอาออกตั้งแต่ห้าปีที่แล้วค่ะ

หนูอยากหาเงินเพื่อไปเอาเหล็กออกให้พี่ชายค่ะ
อีกคนนึงเป็นหลานชายค่ะ

เป็นลูกของพี่ชายที่ติดอยู่เรือนจำอะค่ะ
เนื่องจากพ่อแม่ของน้องเขาแยกทางกันค่ะ
ก็เลยให้หลานมาอยู่กับพวกหนู
น้องก็เป็นเด็กไม่ดื้อช่วยที่บ้านทำงานค่ะ

อยากเห็นน้องได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
ทุกวันนี้หนูมีอาชีพรับจ้างทำเห็ดค่ะ
หนูได้เงินวันละสองร้อยบาทค่ะ
นอกจากนี้หนูยังปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ

ได้ครั้งหนึ่งประมาณห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ

แต่แม่กับที่บ้านไม่เคยรู้ค่ะ
หนูเคยร้องไห้เลยค่ะ
แบบแอบไปร้องคนเดียว

แม้แต่แกเป็นไข้หวัดอะค่ะ
แกไอแบบนี้หนูยังรู้สึกใจไม่ดี
เพราะสำหรับหนูตอนนี้มีแค่แม่กับพี่ชายค่ะ

หนูอยากให้แม่ได้รู้จักคำว่าสบายบ้างค่ะ
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

สุริยนต์ ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทน้องไอ ร้อ
ได้ครับ

หนูไม่เคยหาเงินเยอะขนาดนี้ให้ที่บ้านได้ค่ะ

น้องไอเพื่อแม่เพื่อพี่เพื่อหลาน
จะขอสู้งานเพื่อความสุขสบายของครอบครัวครับ
เชิญพบกับน้องไอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้แหละ
เจอกันเป็นวันที่เรารอคอยทีเดียวตั้งแต่จบไปคราวที่แล้ว

เพราะว่าเป็นวันที่จะได้เห็นกันว่าน้องไอ

จะทำสำเร็จหรือไม่ตามฝันที่ได้ตั้งใจเอาไว้
แล้ววันนี้ก็เช่นเดิมค่ะมากับครอบครัวนะคะ

แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของน้องไอ
น้องไอขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็เพื่อบุคคลเหล่านี้ที่มานั่งเป็นกำลังใจครับ
น้องไออยู่ทางด้านล่างนี้ใช่ไหมครับน้องไอ
เพื่อเขาพวกนี้ทุกคนเลย

ค่ะชีวิตในแต่ละวันเนี่ยผ่านไปโดยที่เราตั้งเป้าอะไรบ้าง

หนูก็อยากหาเงินไปรักษาให้แม่ค่ะ
หนูหนูก็คิดว่าหนูทำทุกวัน
อย่างน้อยถ้าเกิดไม่มีเงินผ่าตัด
แต่ณวินาทีนี้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เราเจอกัน

ตามเป้าที่ไอตั้งใจไว้เดิมทีที่ก่อนที่จะตั้งเป้าว่าแปดหมื่นเนี่ยคิดไหมว่าแหมมัน มันเป็นตัวเงินที่สูงจังเลย
สำหรับเรา คิดค่ะคิดตลอดว่ามันสูงมาก
หนูอาจจะทำไม่ถึง แต่อย่างน้อยหนูก็ให้ได้เงิน ไปรักษาแม่
อย่างน้อยก็ไปใช้ในบ้านบ้างก็ยังดีค่ะ
ระหว่างที่เราเจอกันหลายครั้งพี่สังเกตเห็นไอเนี่ยขยี้ตาตลอดเลยมัน
มันเป็นปัญหาอะไรลูกตาเรา
หนูสายตาสั้นกับสายตาเอียงค่ะ

มันต้องใช้เงินตัดแว่นนะคะ
ใช้แบบเลนเลนธรรมดาหนูปวดตาค่ะ

ค่าตัดแว่นมันแพงขนาดที่เราไม่สามารถมีกำลังทรัพย์ไปซื้อได้เลยเหรอ?
มัน สามพันแปดร้อยอะค่ะ มันแบบไม่ดีที่สุดแต่ก็ทำให้ตาหนูมองเห็นได้อะค่ะ สามพัน
นี่ไกลเกินฝันของเราไหมกับราคาแว่น
ไกลค่ะไม่เคยคิดจะตัดเลยค่ะบอกตรงว่าหนูคิดอย่างเดียวก็คือ

แล้วเวลาไม่ใส่แว่นเนี่ยมันส่งผลอะไรกับเราบ้าง
ก็มองไม่ชัดค่ะตอนนี้ก็มองมองแบบภาพเบอร์ค่ะ
ทุกอย่างเบอร์ไปหมดที่เราเห็นค่ะว่ากันตามตามตรงคุณผู้ชม
เงินสามพันแปดกับการมองเห็นแบบสว่างแบบชัดเจนแบบไม่พล่าไม่มัว
คือเป็นใครใครก็ต้องซื้อแต่ว่าอย่างไอเขาเขาซื้อไม่ได้ค่ะ
เขาต้องเอาเงินไปจุนเจือครอบครัวเขา แค่ปากท้องห้าคนก็ยังลำบากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นยอมให้มันพล่ามัวและมองไม่เห็นซะดีกว่า
เพราะว่าจะเก็บเงินให้ได้พันห้ายังยากเลย
เพราะฉะนั้นการตัดแว่นคือไม่ต้องพูดถึง
เป็นความหวังที่ยากยากไปเลยสำหรับไอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราถึงยอดที่เราตั้งเป้าไว้จะเอาเงินไปเป็นทุนสู้ชีวิต
นั่นคือแปดหมื่นถ้าทำได้ไอจะตัดแว่นไหม
ก็ถ้าเกิดที่บ้านพอใช้แล้วก็มันไม่เป็นปัญหาอะไรก็จะตัดค่ะ
แต่ถ้าเกิดแบบได้แปดหมื่นไปแล้วไปใช้หนี้เขาแล้ว
แล้วก็มันเหลือเงินเก็บไม่เท่าไหร่ก็ยังไม่ตัดค่ะ

การเป็นผู้เสียสละงดงามอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเสียสละให้กับคนอื่นได้เราเองก็ต้องแข็งแกร่งพอ
ทีนี้นอกจากเรื่องสายตาที่เป็นปัญหาแล้วอื่นล่ะเราเป็นอะไรอีกไหม
หมายความว่าจะต้องมีการรักษาอะไรยังไง
ไปรักษาทุกทุกสามเดือนค่ะตอนเมื่อก่อนไปเดือนต่อเดือนค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ เลือดมันดีขึ้นมาแล้วค่ะมันอยู่ใน
หมอก็เลยนัดไปสามเดือนครั้งหนึ่ง

ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะไอนะ
เพราะว่าอีกหลายคนเลยที่จะต้องพึ่งพากำลังของสาวน้อยตัวเล็กคนนี้
คุณแม่เพลงสำคัญแล้วค่ะเพลงนี้ค่ะ

ช่วยชีวิตมากเลยไม่รู้จะพูดยังไงถูกอะ

ไอสู้นะลูกทำให้ได้นะ เก่งมากเลย
พี่น้อยให้กำลังใจน้องสาวหน่อย
สู้ๆนะ สู้

ขอให้ร้องเพลงต่อไปให้ได้ครับ

พี่หนุ่มเองพี่เป๊กเอง
หรือว่าคนดูในห้องส่งหรือว่าทางบ้าน

อินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ

เพลงเป้าหมายค่ะอินโทร

แล้วเหมือนจะเป็นปัญหาไหม

ได้ค่ะ ไอคะเพลงนี้ชื่อว่าเพลง

ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นไหมหลังจากนี้

แต่มันจะดีสูงสุด

เวลามันจะถึงเป้าหมายแล้ว

เพราะฉะนั้นอย่าประมาท

สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท

เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้

สู้แน่ๆนะ
เอาละครับ ตัวช่วยนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้

โอ้ย

เอาละครับเราจะไม่เซาซีกวนใจอะไรทั้งสิ้น
เพราะถือว่าน้องก็มีวุฒิภาวะเป็นผู้นำ

แห่งนักสู้มันไหลเวียนอยู่ในเลือดเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม

รู้ขั้นตอนหมดแล้วนะครับ
อย่าร้องให้ผิดเท่านั้นเองนะครับ
เพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่ห้าเพลงมาครับ

นาน
เท่าไรที่ฉันต้องคอ
ทำดีกับความเคยชา
นานเท่าไรที่ความห่วงหา
ไม่มีค่าอะไร
หรือว่าฉันดีไม่พอ
หรือเป็นเพราะเธอรอ
ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง
สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา
ก็มีแค่ความว่างเปล่า
อยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา
ใกล้กันเหมือนยิ่งห่าง
และสุดท้ายคือต้องยอม
บอกใจให้ยอมปล่อยวาง
เพราะฉันเหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่คนก็เหมือนฝนตกในทะเล
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร
ฉันฝันไปเองทั้งเพ
พอเธอพอยิ่งฟื้นไปต่อยิ่งเสียใจ
คนไม่รักก็คือไม่รัก
ไม่เคยเปลี่ยนมารักกัน
รอเฝ้ารอยิ่งรอยิ่งนาน
ฉันมันก็ไม่ไหว
คนที่รักเธอข้างเดียว
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ
หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท